มาดูต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเห็นปกติแล้วเนี่ยพี่พีเคเนี่ยเป็นพิธีกรอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ใครแซวใครหยอกอะไรเนี่ยไม่เคยว่าอะไรเลยแต่ถ้ามาหยอกเรื่องนี้มาแซวเรื่องนี้แล้วมันมีข่าวลือออกมาคุณผู้ชมขาบอกว่าพีเคติดโควิด
งานเขาหดงานเขาหายไปเยอะ เลยค่ะพี่พีเคของขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะก็โพสต์เลยค่ะผลตรวจหาเชื้อโควิดพร้อมกับอธิบายว่าผลตรวจโควิดออกแล้วผมเนี่ยไม่มีอะไรสบายดีนะคะผลก็คือไม่ติดไม่ได้นะ
เมื่อวานตอนเช้ามันมีคนปล่อยข่าวว่าผมเนี่ยติดโควิดพอไม่ถึงชั่วโมงค่ะพี่พีเคบอกว่าโดนเลย โดนลูกค้า cancel งานสามรายรวดโอ้ โหแล้วเงินเขาหายไปเยอะเลยทีเดียวเขาบอกว่าโอ้โหโทร cancel กันยกใหญ่เลย แล้วก็ทั้งทั้งที่รู้ว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ไปใกล้สถานที่ที่มันมีโควิดและอีกอย่างหนึ่งอา นี่ไง อืม เขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ

พี่เคจ๋าตกลงว่าอะไรยังไงโกรธใครมีปัญหาอะไรกับใครขอเคลียร์ค่ะพี่พีเค ไม่เราไปฟ้องร้องเลยใช่พี่แค่แหย่เล่น
คือคือเข้าใจไหมว่าไอตอนที่ไปไปถ่ายรายการแรกแล้วเขาตรวจด้วยการ ด้วยการเจาะเลือด
แล้วมันเช็คผลได้ภายเวลานาทีเดียวว่าเป็นไม่เป็นอะ
คือพี่ก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าใครทำอย่างนี้

มันขึ้นในตัวเอ็มบางๆไว้เป็นเส้น
บางบอกว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นโควิดได้
สุ่มเสี่ยงว่าเป็นโควิดได้พี่มันคืออะไรวะ

ก็ลงไปตรวจอีกทีหนึ่งปั๊บไปเจาะอีกทีหนึ่ง

ซึ่งที่พี่ดูอยู่นะ ตาพี่พี่ก็ว่าพี่มันสายตาดีนะ

ไอ้เรื่องล้างมือเรื่องใส่แมส
ออกกำลังกายเราทำทุกวันอยู่แล้ว

เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย คนก็พูด

สตอรี่พี่พีเคล่าสุดโดนต่อยแบบรัวๆเลยนะเขาให้เทรนเนอร์ส่วนตัวมาสอนต่อยมวยที่บ้านแข็งแรงขนาดไหนก็ดูเอาละกันคุณผู้ชมโควิดทำอะไรไม่ได้จ้า